คุณผู้ชมครับยุคนี้นี่มันยุคดิจิทัล
เนี่ยครับทางตำรวจนะครับต้องทำอะไรที่มันรวดเร็ว
เพื่อตอบโจทย์ให้กับประชาชนอย่างแท้จริง
ที่นี่ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูทรสามงามพิจิตรนะครับ
พากันไปนะครับไปเจอกับพลตำรวจเอกสม
นึกมากมีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรและพลตำรวจเอก
รัศรันเกรดสิงสร้อยนะครับเป็นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสามงาม
ร่วมกับทางภาคเอกชนและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
โครงการนี้มีแนวคิดจากการนำในเรื่องของระบบราชการ สี่จุดศูนย์
และการก้าวเข้าสู่สังคมในยุคดิจิทัลมาใช้
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ดูแลประชาชนอย่างแท้จริง
และเป็นการป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่สาธารณะ

ในจุดเสี่ยงต่างในพื้นที่สาธารณะโดยเป็นเสาเคลื่อนที่
ได้สามารถยกเสาไปตั้งตรงไหนก็ได้เลย

กล้องตัวแรกจับแผ่นป้ายทะเบียนรถเลนซ้าย
กล้องตัวที่สองจับแผ่นป้ายทะเบียนรถเลนขวา
กล้องตัวที่สามจับที่ใบหน้าของคนขับ
และบันทึกภาพส่งไปยังห้องปฏิบัติการของ
สภ.สามงาม เอาจริงนะถ้าเห็นอย่างเงี้ย
แล้วผิดกฎหมายมายิ้มรอเลยนะ

เพราะเขามองได้หมดรอบทิศทางครับ
แล้วเจ้ากล้องเนี่ยนะฮะมันจับใบหน้าเนี่ยมันอัจฉริยะมากนะ

รู้ได้เลยว่าบุคคลในภาพมีหมายจับตามคดีต่างหรือเปล่า
จริงเหรอ เหมือนในต่างประเทศอะที่แบบ
เวลาเขาจับกลุ่มคนร้ายดูแบบในหนังคุณเคยเห็นไหม
เออมันจะสแกนมันจะซูม
แล้วก็ดูไปที่หน้าว่าเป็นใครเลย
ปุ่มกดนี่ไงเป็นการส่งสัญญาณเสียง

ตัวนี้เจ้าหน้าที่เขานำมาวางเอาไว้ตามร้านค้า
ร้านขายของชำตามจุดเสี่ยง
เพื่อพอมีเหตุด่วนเหตุร้ายกดปั๊บตำรวจมาปุ๊บ
เนี่ยครับมาแบบรวดเร็วว่องไวเลยครับ
สามารถที่จะมากดปุ่มขอความช่วยเหลือนะครับ
อยู่ที่ศูนย์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ก็จะเป็นการลิงก์ตรงนะครับ
ไม่ลดขั้นตอนในการติดต่อสื่อสารนะครับ
ก็จะทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจรวด
มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
โอ้โหถ้ามันดีขนาดนี้ผมอยากให้มีทั่ว
กำลังจะบอกอยู่ว่าเมื่อไหร่จะมีกระจายทั่วไปเนี่ย
เอางี้ละกันนะครับเขาบอกว่าสามารถกดปุ่มขอความช่วยเหลือกันได้
สัญญาณมันจะลิงก์ไปที่ห้องวิทยุของสพนะครับ

เจ้าหน้าที่ประจำอยู่ที่ศูนย์เขาบอกว่ามีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ
แล้วยังไงต่อรู้ไหมขั้นตอนการสื่อสารต่างหรืออะไรต่าง
เขาก็จะมีบ่งบอกเอาไว้เพื่อให้ประชาชนได้รู้นะครับ
ถึงวิธีการใช้นั่นเองสุดยอดจริง
เอางี้ละกันถ้าเจอเหตุด่วนเหตุร้าย
วิ่งไปกดร้องเรียนเจ้าหน้าที่ได้ทันที
เขาบอกว่ามีเจ้าหน้าที่สแตนบายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นี่ถือว่าเป็นโครงการดีนำร่องกันก่อนที่จังหวัดพิจิตร
แล้วต่อไปก็จะมีทั่วประเทศ

เป็นแบบโครงการนำร่องที่เจ๋งมากเนาะ